วันนี้ขอเริ่มกันด้วยข่าวดีๆก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเนี่ยจำได้หรือเปล่า ว่าเราเนี่ยเคยนำเสนอเรื่องของนักร้องอดีตนักร้องชื่อ ดังนะคะคุณเรียมดาราน้อยที่พี่ท็อปพี่ไทยเขาเคยไปเยี่ยม ค่ะ ค่ะ
ใช่ให้การช่วยเหลือ ค่ะ แล้วก็แบบใช่แล้วก็ ให้การช่วยเหลือไปนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วทีเนี้ย
คุณเรียมเนี่ยเขาก็เลยบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐว่าอยากเจอตัวเออคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้เองค่ะกู้ภัยใจพระของเรานะได้เดินทางไปหาคุณแม่เรียมดาราน้อยวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีถึงที่บ้าน
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ คุณแม่เรียนมันดีใจมากเลย เพราะว่าตั้งแต่ติดตามข่าวกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ ก็รอวันที่พี่ท็อปพี่ไทยจะมาหา
โดยพี่ท็อปนะได้นำขบวนร้องเพลงสร้างความสนุกสนานก่อนเข้าไปก่อนเลยนะ
ร้องเพลงก็ลดลงค่ะจึงขัดสนค่าใช้จ่ายแต่คุณผู้ชมคะ
คุณแม่เรียมน่ะก็ไม่ขอเปิดรับบริจาคนะเพราะอยากทำงานแลกเงินมามากกว่า
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมพี่ท็อปนะก็ได้มอบเงินให้จำนวนสามหมื่นบาท
พร้อมประสานหมอมารักษาอาการต้อด้วยซึ่งคุณแม่เรียมค่ะขอบคุณทั้งน้ำตา
พร้อมโชว์เพลงที่เรารักกันไม่ได้เพลงดังให้ได้ฟังด้วยค่ะ เรารักกันไม่

แล้วก็ชื่นใจนะคะกู้ภัยใจพระพี่บินพี่ไทยเองเนี่ย
กลายเป็นขวัญใจของนักร้องรุ่นเก่าแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือกันไปหลายคนนะคะ

หรือว่าใครอยากจะช่วยแม่เรียมก็สามารถจ้างงานได้

เพลงยอดฮิตอมตะยังร้องกันได้อยู่ด้วยนะ